บ้านเดี่ยวสองชั้นที่ถูกรายล้อมไปด้วยต้นไม้
ดัดแปลงให้กลายเป็นออฟฟิศให้เช่ารายวัน
แต่ติดอุปสรรคในเรื่องของการหาสถานที่นั่งทำงาน
ทั้งอุปกรณ์และอินเทอร์เน็ตที่ถือว่าเป็นต้นทุนไม่ใช่น้อยเลยค่ะ สำหรับผู้ประกอบการเริ่มต้นใหม่ครับ การที่เราสามารถที่จะประหยัดต้นทุน เป็นปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งในการที่จะทำให้ผู้ประกอบการ
ด้วยบรรยากาศการทำงานที่ดูสบาย
นอกจากจะเป็นออฟฟิศให้เช่ารายวันแล้ว

คุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการทำธุรกิจ
ผู้ใช้บริการและผู้เชี่ยวชาญด้านต่าง

รวมถึงวิธีการหาแหล่งเงินเสริมความสำเร็จให้กับธุรกิจค่ะ
สำหรับลูกค้ารายวันเลือกนั่งบริเวณใดก็ได้
มีทั้งโต๊ะเก้าอี้นั่งทำงานแบบสบายจัดเตรียมไว้ให้

ผู้ใช้บริการจะต้องนำมาเองค่ะ
แต่สำหรับใครที่อยากใช้บริการแบบรายเดือน
ให้เช่าที่นั่งทำงานแบบส่วนตัว

และนำอุปกรณ์การทำงานค้างคืนไว้ได้เลยค่ะ
เสมือนว่าเป็นโต๊ะทำงานประจำของเรานั่นเองค่ะ
อีกหนึ่งโซนที่ถือว่าใกล้ชิดกับธรรมชาตินะคะ

ที่ถือเป็นโซนสำหรับประชุมสัมมนารวมถึงการทำงานต่างๆค่ะ
ที่ออกแบบมาด้วยตู้กระจกโดยรอบนะคะ
เสมือนว่าเรากำลังทำงานท่ามกลางธรรมชาติค่ะ
ช่วยเพิ่มไอเดียในการทำงานได้มากขึ้นเลยค่ะ
โซนนี้จะรองรับผู้ใช้บริการได้ถึง สี่สิบ คนเลยค่ะ
ซึ่งผู้ก่อตั้งที่นี่ตั้งใจอยากเพิ่มพื้นที่สีเขียว
ในการทำงานใจกลางเมืองแบบนี้
ยังมีบริการไวไฟที่มีความเร็วสูงถึง หนึ่งร้อย เมกะบิตต่อวินาทีคอยให้บริการ
เป็นหนึ่งในธุรกิจการรับบริจาคแนวใหม่
และเป็นหนึ่งในลูกค้าที่เลือกมาระดมสมองที่นี่
พร้อมเลือกองค์กรที่เราต้องการบริจาคได้เอง

ที่นี่จึงเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้นักลงทุน
ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
ได้ใช้ระดมสมองแลกเปลี่ยนความคิด
พัฒนาผลิตภัณฑ์จนเตรียมออกสู่ตลาดได้ค่ะ

บางทีมันไอเดียอะไรทุกอย่างจะหยุด

หรือมีการพูดคุยแลกเปลี่ยนไอเดียที่ที่นอกเหนือ
จะแค่เราสองคน ที่เป็นทีมงาน

บำรุงไอเดียบำรุงสมอง
ฮับบ้าตั้งอยู่บริเวณย่านเอกมัยซอย สี่
เปิดให้บริการมาได้ราว สาม ปี
และมีผู้ใช้บริการทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ

โดยมีค่าใช้บริการอยู่ที่ สองร้อยหกสิบ บาทต่อวัน

เป็นแหล่งผลักดันเทคสตาร์ทอัพของไทย

ผ่านการสร้างสังคมของการทำงาน
ที่ทำให้ทุกคนได้แลกเปลี่ยนความคิด
จนนำไปสู่การพัฒนาธุรกิจที่มีประสิทธิภาพค่ะ จีรภาสุริสุข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน